ส่วนกรณีคลิปวิดีโอที่มีการแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ
มีกลุ่มชายชะการอ้างตัวว่าเป็นตำรวจไปบุคคลบ้านประชาชน
ในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วก็มีการนำทรัพย์สินของประชาชนออกไปด้วยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า

แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่ากลุ่มชายดังกล่าวเป็นตำรวจจริงหรือไม่

หลังจากที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์
กรณีกลุ่มบุคคลแต่งตัวคล้าย
กับตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพักของประชาชน
ในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูทรพานทอง
โดยไม่มีการแสดงหมายค้นหรือหมายจับ
อีกทั้ง ค่ะยังนำทรัพย์สินมี ค่าของผู้ เสียหาย สื่อแล้วออกเป็นnotice มา แบบนี้นะครับ

ก็มีทั้งสร้อยคอโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก

จากการพิสูจน์ทราบเบื้องต้น

ไม่ใช่ตำรวจสพพานทองหรือสพใกล้เคียง
แต่ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่
ยืนยันด้วยนะคะว่าจริงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
ก็มีวิธีปฏิบัติงานชัดเจนในการขอตรวจค้น
โดยจะต้องแสดงตนว่ามาจากหน่วยไหนอย่างไร
ที่สำคัญต้องมีหมายสารในการขอตรวจค้นด้วย
ประชาชนเองก็มีสิทธิ์ขอดูบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ได้นะคะ

ซึ่งหากประชาชนท่านใดค่ะที่ทราบเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
ก็สามารถแจ้งข้อมูลมาที่ตำรวจได้

หรือจะแจ้งไปที่สพพานทองก็ได้ค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนที่มาที่ไปของคลิปนี้
ถูกโพสต์เมื่อวานนี้โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อ
ฉัดมณีพลเผาระบุข้อความบอกว่า
รถทะเบียนหนึ่งกไก่ททหาร
กรุงเทพมหานคร รถโตโยต้าวีออส
สีขาวมากันสี่คนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ตำรวจแบบไหนมาถึงขึ้นบ้านไม่มีหมายจับ

มีกระชากสร้อยคอจนขาดแล้วจะไม่ให้คืน

ไปกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้ว แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
จำนวนมากนะคะส่วนใหญ่ก็แนะนำให้
เจ้าของบ้านไปแจ้งความเอาไว้เพราะคาดว่า

เดี๋ยวอะไรพี่เฮ้ย